มันเป็นอาชีพสร้างรายได้ดีเลยนะ
เนี่ยค่ะพากันไปที่นี่คุณผู้ชมบริเวณริมถนนหมายเลขสองศูนย์
สายท่าตุมรัตนบุรีสุรินค่ะ
มาพบกับแผงขายรังพึ่งและน้ำพึ่งป่าสดเลยนะ
ซึ่งน้ำผึ้งป่าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของชาวสุรินทร์ที่เวลาใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ต้องแวะดูแล้วคุณดู อยากกินน่ะ โอ้โหมาเป็นแผงเลย มาเป็นรังเออแล้วก็วางเป็นแผงเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลย
ใครผ่านเท่านั้นต้องมีติดไม้ติดมือกลับบ้างแหละนะคะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นรังพึ่งแล้วก็มีอะไรดำตัวอะไรเกาะอยู่

จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าน้ำผึ้งป่าของที่สุรินรสชาติดี
หวานหอมอร่อยกว่าที่อื่น

แล้วที่สำคัญเขาจะเก็บเฉพาะน้ำพึ่งป่าเดือนห้า

เดือนห้าเท่านั้นนะเก็บมาแล้วก็คันขายกันสดตรงนั้นเลยนะคะ
ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่ได้ไปนี่มันคือน้ำผึ้งแท้
ไม่มีการผสมเจือปนอะไรมั่นใจว่าคือน้ำพึ่งแท้แน่นอน

ไปสอบถามท่านนี้เลยเป็นเจ้าของร้านนะคะ
นางสาวนัทธิตาพงพาณิชย์อายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยจะออกหาน้ำผึ้งป่ามาขายในช่วงที่เว้นว่างจากการทำนา
โดยชาวบ้านจะเข้าป่าไปหารังพึ่ง
แล้วก็ตัดตัดออกมาวางขายอยู่ริมทางแบบนี้นะคะ

ให้เขาบีบคันรังพึ่งไปนะ

รังพึ่งที่ได้มาจะขายอยู่ที่ราคาละหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาท
โดยจะเป็นรังที่มีทั้งน้ำผึ้งและตัวอ่อนอยู่นะ
แต่ถ้าใครอยากจะเอาเฉพาะน้ำพึ่งป่าอย่างเดียว

จะอยู่ที่ราคาขวดละ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาท
นี่ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าขายดีเป็นพิเศษนะ
เพราะว่าคนเนี่ยหันมาดื่มน้ำผึ้งกันเยอะมาแบบ
ทานอะไรจากธรรมชาติหวานจากธรรมชาติ

ก็มีโอกาสจะกินให้ด้วยทุกวัน
คุณชนะคุณก็ไปสั่งซื้อได้เลย
น้ำพึ่งเนี่ยค่ะให้เบอร์ติดต่อเลย
คุณชนะเขามีเบอร์น้ำผึ้งไหม?

แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะ

ลองเอาไปประกอบอาหารกันดู

ไม่หาแต่ว่าได้ความพยายาม